ที่แม่อธิษฐานขอพรกับพระแม่คงคาค่ะ
ลอยกระทงขอพรพระแม่คงคา
ขอให้ขออภัยพระแม่คงคา
ที่มันจะขายแผ่นดินให้หมดไปจากประเทศไทย
เป็นลางสังหรณ์เมื่อตอนวันลอยกระทง
อุ้ย ยังไงนะคุณผู้ชม
นี่แม่ลีน่า ไปต่อไม่ถูกเลย

จะมีความเชื่อว่าเราจะลอยสิ่งที่อยากให้ออกไปจากชีวิต
คือให้หมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย

ครับ ยังไงครับพี่เบิร์ต ยังไงดีล่ะคะ
เรื่องนี้ผมจะไม่ยุ่งฮะ เอา
เดี๋ยวจะยุ่ง เอาเป็นว่าแม่ก็ขอแหละ
ขอให้ร่ำรวยมีความสุขความเจริญแหละ
แล้วตอนท้ายก็มีดุ้งเล็กน้อย
คือเขาทำเป็นคลิปลอยกระทงลุงตู่ออกมาไง
มันก็เลยแบบเป็นจังหวะแบบบังเอิญบังเอิญ